คนล้ม
ล้ม
ค่อยๆไปนะเดี๋ยวเราล้ม
เบียดค่ะ
ไปกับทุกคนที่อยู่ในจบพื้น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

โปรดติดตามตอนต่อไป